มันอาจจะอยู่ในโหมดที่ว่าจิตใจมันค่อนข้างแข็งแรงพอแล้ว
ที่ควรจะพูดอะไร แล้วต้องพูดอะไร
ถามว่าในเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายมันเป็นต้นเหตุไหม
มันก็ใจเราบางทีมันไม่สามารถตอบมาเป็นคำพูดได้อย่างละเอียด

แต่ดิวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเหตุและผล
แล้วมันมีที่มาที่ไปในในในแบบของมันอยู่แล้ว
ก็ในเรื่องเรื่องเรื่องทุกเรื่องนะคะ
ใช่ มันเยอะมากแล้วดิวก็แบบภาษามันยากอะเนาะ
แล้วก็ในเรื่องตามที่ทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าว่ามันเกิดขึ
ขอย้อนถามพี่ดูเรื่องของมาเก๊าแปดแปดแปดตรง ค่ะ
ว่าก่อนหน้านี้เรารับรู้รับทราบมาตั้งแต่ไหนยังไงบ้างครับเรื่อง
จริงๆในรายละเอียดอะไรตรงนี้ค่ะ
มันก็เป็นรายละเอียดที่ที่ดิวอะพูดไปหมดแล้วแหละ

แล้วก็ในรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดอะ
ดิวว่าในสิ่งที่ดิวให้การกับทางตำรวจมันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ประมาณหนึ่งแล้วแหละ
ก็เดี๋ยวให้กระบวนการทำวิถีของมันไปแล้วกันเนาะ
ใช่เพราะว่ามันการที่มานั่งยืดยาวพูดกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

นั่นแหละ มีแจ้งเพิ่มไหม

ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้ได้ได้ได้ได้แจ้งไปก็ตามที่เคยให้ไปเลย
แล้วก็วันนี้ก็คือมายืนยันอย่างเป็นทางการ

เพื่อความเป๊ะแล้วไม่คลาดเคลื่อนนะคะ
ไว้เดี๋ยวถ้าทางนักข่าวมีโอกาส
เดี๋ยวถามทางพี่ตุ้มเขาเองเลยนะคะ

จิตใจมันค่อนข้างแข็งแรงพอแล้ว
ที่ควรจะพูดอะไร แล้วต้องพูดอะไร
ถามว่าในเรื่องการโดนทำร้ายร่างกาย
มันเป็นต้นเหตุไหม มันก็
ใจเราบางทีมันไม่สามารถตอบมาเป็นคำพูดได้อย่างละเอียดให้ทุกคนเข้าใจได้หรอก
แต่ดิวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเหตุและผลแล้วมันมีที่มาที่ไปในในในแบบของมันอยู่แล้วคุณดิวครับเรื่อง
คดีเราทำร้ายร่างกายจะไปแจ้งความที่สนทองหล่ออะไรยังไงเมื่อไหร่ ส่วนในเรื่องของคดีอะค่ะ ก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวดิวรอคุยกับทนายหรืออะไรให้เรียบร้อย

เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกที ยังไม่ยังไม่กำหนดวัน

อะไรทำให้คุณดิวมั่นใจคุณเบนซ์อยู่หัวหัวระดับของเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดนะครับ ก็
ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละ

จริงก่อนหน้า อย่าทำ
คำถามอะไรที่ทำให้จะแบบเป็นอันตรายได้

ไม่ได้มีแบบดิวก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอนักข่าวขนาดนี้
ถ้าดิวรู้อย่างเงี้ยดิวคงเอาทนายมาด้วยไง
แล้วบางคำถามบางคำตอบบิวก็ต้องแบบรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกคนจริงๆ
แล้วดิวก็ต้องขอโทษจริงๆที่แบบปกติอะถ้าทุกคนทำงานกับดิว
เคยถามคำถามดิวอะดิวตอบทุกคำตอบอยู่แล้ว
แต่พอมันมาอยู่ในโหมดนี้บางอย่างดิวไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจน
เพราะว่าบางคำพูดมันสามารถทำให้ดิว เป็นเรื่องเป็นราวได้
Get feel ปะ เออ ถามอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า อันนั้นวันนี้จิตใจของเราได้ปลดล็อกกับสิ่ง ที่เรา มันได้ปลดล็อกไหมกับ
สิ่งที่เราเก็บมานานกว่าที่จะได้พูดว่าความจริงมันคืออะไรที่เข้าโรงพยาบาล ก็ ก็ได้ปลดล็อกค่ะ
ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้น
มันก็เหมือนเป็นการทลายความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละ

มันก็ไม่ได้โล่งหรอกแต่มันก็ดีขึ้น
แล้วดิวก็ต้องขอบคุณทั้งขอบคุณทุกคนจริงๆ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน แล้วก็แฟนคลับเพื่อนผู้ใหญ่
ทุกคนที่ให้กำลังใจ ไม่ได้
ไม่ได้อยู่ในโหมดที่แบบไปในที่ที่น่ากลัวหรืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเราต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงบนสังคมไทย
ที่ว่าโลกเรามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริง
แต่ดิวเชื่อว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายอะเนาะ

แล้วในเวลานี้มันก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆ
แล้วมันก็มีอะไรแล้วก็ ในในในในตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่
เราก็เชื่อในเรื่องเวรกรรม

ก็หวังว่าสิ่งที่เราทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดี
และก็สามารถช่วยสังคมได้บ้าง
ก็ขอให้มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาในชีวิตเราค่ะ
อืมหลายคนมองถึงเรื่องความกล้าดิวความ
ว่าของดิวที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
เราได้มีการปรึกษากับสามีเราไหม
ไม่ได้มีเลยค่ะ ไม่ ได้ปรึกษาเลยค่ะ เออเออ เออ

มันสูญเสียความเป็นส่วนตัวเยอะไหมอะ

ไม่ได้กระทบในส่วนของธุรกิจของสามีเลยนะคะต้อง
ส่วนในส่วนของของเซฟเนี่ยต้องชี้แจงผ่าน